ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะในห้างประจักรชัยแล้วก็ทนายความของค่ายหายทองคำเนี่ยนะคะ
เดินทางไปที่สารทรัพย์สินทางปัญญา

ไปดำเนินคดีกับอาร์มชุติมาฐานความผิดสัญญา

แล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายด้วย ยี่สิบเอ็ด ล้าน
แล้วก็คุณประจักรชัยเนี่ยมีการ
ฝากถึงคุณอาร์มชุติมาด้วยนะคะ
ผ่านสื่อของไทยรัฐทีวีบอกว่า
ถ้าจะเข้ามาเจรจาก็พร้อมที่จะให้โอกาส
ครั้งก่อนที่อาร์มชุติมาเดินทางไปหาเพื่อไปขอขมา
แล้วทำไมไม่มาเจอวันนี้มีคำตอบนะคะ

พร้อมด้วยนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์
เป็นทนายความนะคะเดินทางไปที่สารทรัพย์สินทางปัญญา
และการค้าระหว่างประเทศกลางค่ะ
เพื่อไปยื่นฟ้องอาร์มชุติมาฐานผิดสัญญา
แล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายด้วย
และขอให้สารบังคับเป็นไปตามสัญญา
มีการเรียกค่าเสียหายด้วยนะคะสำหรับการเดินทางไปสารครั้งนี้
เรียกค่าเสียหายจากอาร์มชุติมาเป็นเงิน ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนบาท
ถามว่าคำนวณมาจากไหนตัวเลขตัวนี้ ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนบาทเนี่ย
คุณประจักรชัยบอกว่าเงินที่เรียกเก็บ
เป็นการเรียกเก็บย้อนหลังไปหกเดือน
คิดตามระยะเวลาที่อาร์มชุติมาผิดสัญญา
ไปจนถึงวันสิ้นสุดสัญญาซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่หมดนะ
แต่ว่ามีการฉีกสัญญาไปแล้วก่อนหน้านี้
สัญญาจริงหมดปี สองพัน
ก็คือยังเหลือสัญญาอีกสองปีเจ็ดเดือน
และนอกจากนี้นะคะยังมีการยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว
ระงับมิให้อาร์มชุติมาไปแสดงคอนเสิร์ต
ไปรับงานโชว์ตัวเพื่อให้ศาลมีคำสั่งห้ามไว้ก่อน
ก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาจนกว่าคดีจะถึงที่สุดค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าอ้าวแล้ววันที่อาร์มชุติมา
เดินทางไปขอขมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา

วันนี้คุณประจักรชัยชี้แจงด้วยนะ
ชี้แจงว่าอะไรไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็ที่จริงขั้นตอนมันมาถึงจุดนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทนายแล้ว
เพราะว่าเราพยายามลากไว้ประมาณสักห้าหกเดือนแล้ว
แต่ว่า มันไม่เป็น กิจจลักษณะสักทีนะครับ
เพราะไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นผู้ใหญ่รังแก่เด็ก

ไม่มีไม่มีครับก็เป็นผู้ใหญ่กันทั้งคนนะครับ
คนที่อยู่เบื้องหลังน้องก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์
แล้วก็เป็นมวยที่ระดับประเทศอยู่แล้ว
ถ้าจะไปหย่อแหย่ก็คงจะเสียของไป
เอาเป็นว่าก็ได้ให้เพื่อนนะครับทนายบุญถาวร
ก็คงจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปครับ
แล้วกรณีที่มีการตั้งคำถามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วสัญญาที่อาร์มชุติมาไปขอฉีก

เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ

แล้วออกมาช่วยเหลือน้องอาร์มชุติมา

บอกว่ากฎหมายฉบับนี้จริงแล้วมันเป็นโมคิยะ
เนื่องจากว่าน้องทำสัญญาฉบับนี้
ในขณะที่น้องเป็นผู้เยาว์

ไปลงลายมือชื่อเป็นพยาน
เรื่องนี้เนี่ยทางคุณอัจฉริยะนี่คุณอัจฉริยะนะ
บอกว่ามันเป็นโมคิยะแต่เอาล่ะ

ซึ่งเป็นทนายความของในห้างประจักรชัย
ยืนยันว่าสัญญาทุกอย่างที่อาร์มชุติมาไปเซ็นนั้น

มีความชอบทำไม่มีส่วนใดที่เป็นโมคิยะ
แม้ขณะทำสัญญาจะเป็นผู้เยาว์
แต่มีคุณพ่อคุณแม่รับรู้
แล้วก็ไปลงลายมือชื่อเป็นพยาน
ลงลายมือชื่อรับรอง

ก็คือฝ่ายคุณอามฝ่ายคุณอัจฉริยะฝ่ายคุณสงกราน
มาบอกว่าแม่ของคุณอามไม่รู้หนังสือ
อันนี้เป็นข้ออ้างไม่ได้นะคะ
การเดินทางมาฟ้องร้องในวันนี้ยืนยันว่า
ไม่ได้เป็นการรังแก่เด็กตามที่กระแสข่าวเกิดขึ้น
แต่หากทางฝั่งในห้างประจักรชัยไม่ฟ้องร้องแบบนี้
อาจจะกลายเป็นประเด็นที่ยืดเยื้อ
และเสื่อมเสียชื่อเสียงกับทางค่ายหายทองคำด้วย
ยืนยันนะคะว่าจะเปิดโอกาสให้ทางอาร์มชุติมา
เข้ามาตกลงเข้ามาเจรจากันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ศาลค่ะ
เรามายื่นฟ้องนะฮะตามกฎหมายรักษาสิทธิ์

อย่าลืมว่าขณะทำสัญญาเนี่ยน้องอาร์มนะครับ
ก็เป็นผู้เยาว์ก็จริงแต่ว่าอยู่ในการปกครองของบิดามารดา
บิดามารดาก็คือรับรู้เห็นในขณะทำสัญญา
ลงลายมือชื่อรับรองความถูกต้องรับค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างจากทางค่ายไป
เอกสารทุกอย่างสมบูรณ์ครับไม่มีคำว่าโมคิยะ
แล้วก็ประเด็นที่ทางโน้นอ้างมาว่าโมคิยะบอกลงบอกล้าง
ปีหกหนึ่ง อ้างเพียงแต่ว่าสัญญาไม่ชอบ
คือทางเราเนี่ยทำตามสัญญาทุกอย่าง
มีการ สร้าง
จากน้องอาร์มไม่มีชื่อเสียงก็มีชื่อเสียงระดับประเทศ

ระหว่างนี้สัญญายังสมบูรณ์ทุกอย่าง
เมื่อฝ่ายนู้นบอกเลิกแต่ว่าทางฝ่ายห้างนะครับไม่เห็นด้วย
เราไม่ยินยอมด้วยก็ถือว่าสัญญายังสมบูรณ์
เราก็จะมีสิทธิ์ในตัวของนักร้องนักแสดง

วันนี้เราก็ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวว่า
ให้ระงับการรับงานหรือแสดงงานใดๆทั้งสิ้น
ถ้าหากยังไปรับก็ถือว่าละเมิด
นะครับมันไม่มีคำสั่งใดของศาลว่าสัญญายุตินี่ครับ
เป็นการยุติเฉพาะฝ่ายเขานะครับฝ่ายเราไม่เห็นด้วยนี่ครับสัญญาเราสมบูรณ์
สัญญาสมบูรณ์การยุติสัญญาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เนี่ย
ต้องขึ้นอยู่กับศาลนะคะเพราะว่าแม้ต่างฝ่ายต่างอ้างเนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้
อย่างฝั่งของคุณอาร์มชุติมาคุณอัจฉริยะบอกว่า
ก็เป็นสัญญาธาตุตามหลักกฎหมายแล้ว

เวลาเขาออกไปออกงานต่างเขาไปด้วยคนเดียว
และเงินที่ส่วนแบ่งที่จากที่เคยคุยกันว่า

สิบก็ไม่ได้ค่ะไปรับเงินมาห้าหมื่น